วันนี้นะคะนายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ได้มอบบัตรประชาชนให้กับคนที่ไร้สัญชาติ
เขายื่นเรื่องขอขอสัญชาติไทย
ให้บัตรประชาชนสามสิบคนนะคะ

และพระเอกพลหรือโค้ดเอกนะคะอีกหนึ่งคนก็รวมเป็นสี่คนนะคะ
นายสมศักดิ์คณาคำในอำเภอแม่สายค่ะ
เด็กชายมงคลบุญเปี่ยมอายุสิบสามปีค่ะ
เด็กชายอดุลสามอ่อนอายุสิบสี่ปี
นายพรชัยคำหลวงอายุสิบหกปี
และคนสุดท้ายก็คือพระเอกพลจันทวงศ์หรือโค้ชเอกนะคะ
ซึ่งการได้รับสัญชาติไทยในครั้งนี้นะคะ
นายอำเภอแม่สายบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการติดถ้ำหลวงนะคะ
เพราะว่าทั้งสี่คนทีมหมูป่าติดต่อ
ยื่นขอสัญชาติตามกระบวนการ
ตรวจสอบแล้วมีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์
หลักเกณฑ์การตรวจสอบอะไรต่างมา สองสาม เดือนแล้วอะค่ะ
หลักเกณฑ์ก็คือต้องเกิดในประเทศไทยก่อน
แล้วก็มีการสอบพยานบุคคลมีใบเกิดรับรอง
ซึ่งผ่านกระบวนการตามปกติตามกฎหมายก็คือมาตราเจ็ดทวินั่นเองค่ะ
ก็ในส่วนของน้องทีมหมูป่าสามคนเนี่ยนะฮะ
ได้ยื่นคำร้องการเกิดเอาไว้ที่เทศบาลแม่สายแล้วก็เทศบาลเวียงพางคำนะฮะ
เมื่อได้รับใบคำร้องการเกิดได้สัญชาติไทยแล้ว
ก็มีใบรับรองการเกิดแล้วก็อนุมัติสัญชาติไทยนะฮะ
ส่วนโค้ชเอกพระเอกพลท่านเกิดที่โรงพยาบาลแม่สายอยู่แล้ว
มีพ่อหรือแม่เกิดในไทยอยู่แล้วมีหลักฐานการเกิดมีความประพฤติดี
แล้ววันนี้ก็มีการมอบสัญชาติไทยที่อำเภอแม่สายเนี่ย
ไม่ได้มีแค่ทีมหมูป่าสี่คนเท่านั้นนะครับ
ก็มีผู้ได้รับสัญชาติไทยครั้งนี้รวมแล้วสามสิบคน
แบ่งเป็นเยาวชนยี่สิบแปดคนนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุเกินสิบแปดปีบริบูรณ์อีกสองคนนะครับ
ก็ถือว่าได้รับสัญชาติไทยกันในวันนี้นะครับ